คุณผู้ชมตามความคืบหน้าค่ะกรณีนักศึกษาสาวฝึกงานนะคะที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ว่าเขาไปกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งกับรุ่นพี่ที่ทำงานช่วงบ่าย
แล้วเธอก็กินเข้าไปเธอบอกว่ารู้สึกวิงเวียนใจสั่นจะเป็นลมหายใจไม่ออก
ร้องขอให้ไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ไปส่งเธอที่โรงพยาบาล
ก็ต้องมีการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันครับระหว่างนั่งในรถเธอก็วีดีโอคอลกับพ่อ
เพื่อความปลอดภัยจนไปถึงโรงพยาบาลเธอโพสต์เรื่องนี้อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์
ถูกนักข่าวโทรถามใช่พี่หรือเปล่าใช่น้องหรือเปล่า
แต่ฟรอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์จริงเขาไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นคนยื่นเยลลี่ให้
แต่น้องนักศึกษาสาวฝึกงานก็บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นจริง
ดังนั้นข้อมูลสองฝั่งมันยังไม่ตรงกันก็เลยต้องไปหาคำตอบ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุค่ะครับ
พฤศจิกายนช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาถ้าเกิดตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะ
นักศึกษาสาวฝึกงานลงมาจากรถฝั่งซ้ายรุ่นพี่เนี่ยลงมาจากรถฝั่งขวา
เพราะว่าเดี๋ยวรถคันนี้ก็ออกไปใช่คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะเร็วกว่าเวลาจริงสี่สิบห้านาที
นั่นเท่ากับว่าเวลานี้คือสิบห้านาฬิกา ห้านาทีค่ะประมาณ สิบห้านาทีสิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วในร้านที่เขามาไม่มีกล้องวงจรปิด ใช่ค่ะคือทีมข่าวก็ไปถึงร้านด้วยนะคะ
วันนี้คือตามกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นอันนี้ภาพแรกนะแต่จริงแล้วสักพักหนึ่งอะผ่านไปประมาณสิบห้านาที
แต่ตรงภาพเนี้ยเป็นของร้านอื่นเขา เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนหน้าร้านที่สูบบุหรี่อะไรกันเนี่ยมันจะไม่เห็น ใช่ค่ะ
เราจะเห็นภาพแค่ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเห็นภาพว่าน้องนักศึกษาสาวฝึกงานก็คือขึ้นรถออกไป
แต่ภาพจากร้านที่เขาไปนั่งกินกันเนี่ยมีแค่ภาพนี้ เราก็เลยให้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้เพื่อไปดูว่าร้านเปิดไหม
ในร้านมีกล้องวงจรปิดไหมจะได้เห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร้านกันแน่
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้นะคะปรากฏว่าวันนี้ร้านปิด
ซึ่งทางร้านเขาบอกว่าเขาปิดทุกวันจันทร์อยู่แล้วไม่ได้ปิดเพราะเป็นข่าว
แต่ร้านมันเป็นร้านกระจกก็ส่องเข้าไปเห็นด้านในเหมือนกันเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้เราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ค่ะก็มีโต๊ะอยู่หลายโต๊ะนะคะ
แต่กล้องวงจรปิดในร้านไม่มีมีกล้องวงจรปิดแค่ลานจอดรถ
ก็คือตามภาพที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้มีกล้องเดียว
แค่ภาพนั้นภาพเดียววันนี้ร้านปิดจริงแต่ทางร้านก็ให้เราถ่ายภาพเข้าไปได้

ก็เห็นบรรยากาศในร้านว่ามันเป็นประมาณนี้ อืม
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะตามข้อมูลของนักศึกษาสาวฝึกงาน
ที่เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กแล้วก็เป็นข่าวดังนะตอนนี้นะคะ
เพราะข้อมูลของน้องผู้หญิงกับข้อมูลของดาราชายฟรอยด์เนี่ยค่ะมันไม่ตรงกัน
คือฟรอยเนี่ยเชื่อว่าท่านรู้จักชื่อกันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่า อ่า
อันนี้เป็นภาพกราฟิกในร้านนะ เอาของน้องซีนก่อนเลย
ใช่ค่ะของน้องนักศึกษาสาวฝึกงานก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลจากทางฟรอยด์ด้วยนะคะ
ข้อมูลจากน้องผู้หญิงผู้เสียหายเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเดินทางไปด้วยรถ
โยต้าแคมรี่สีขาวไปกับรุ่นพี่ฝึกงานก็คือน่าจะเป็นตามภาพจากกล้องวงจรปิด
รถสีขาวคันนั้นแหละนะคะครับลงจากรถเข้าไปในร้านพอเข้าไปในร้านมีเพื่อนของรุ่นพี่
เป็นดาราชาย ซึ่งก็คือฟรอยนัทธพงศ์ชาติพงศ์
นั่งอยู่ข้างในร้านอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็เลยนั่งที่โต๊ะโซนกลางกลางของร้าน
น้องผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ฟรอยเนี่ยค่ะ
กับรุ่นพี่ที่ฝึกงานก็นั่งคู่กันฝั่งตรงกันข้ามน้อง
ตามภาพนี้นะคะ น้องผู้เสียหายบอกว่า
แล้วก็ยื่นเจลลี่สีชมพูที่อยู่ในซองให้รุ่นพี่ที่มาด้วยกันกินหนึ่งชิ้น
น้องผู้เสียหายกินหนึ่งชิ้น โดยบอกว่าเป็นเจลลี่จากต่างประเทศ
จากนั้นค่ะรุ่นพี่ที่ทำงานคนนี้ก็เอาเจลล้างมือ
มาบีบใส่มือทุกคน แล้วก็ถามว่าเย็นไหม มันซึมลงไปหรือยัง
ซึ่งน้องผู้หญิงผู้เสียหายเขาบอกว่าไอเจลล้างมือเนี่ย
เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วหมายความว่ายังไง
ที่มาถามว่าเย็นไหมซึมหรือยังเนี่ยค่ะ
แต่จากนั้นค่ะรุ่นพี่ที่ทำงานกับฟรอยเหมือนเขามองหน้ากัน
ส่งสัญญาณกันแล้วก็ออกไปสูบอะไรบางอย่างหน้าร้านนะคะ
แล้วพอกลับเข้ามาตอนนั้นน้องเขาเริ่มมีอาการแล้ว
แล้วฟรอยก็ถามน้องว่าหิวน้ำไหม อยากกินอะไรหวานหวานซ่าไหม
ซึ่งตอนนั้นเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังกินเจลลี่ก็เกิดอาการมึนหัวเวียนหัวคล้ายจะหมดสติ
น้องเขาบอกว่าโทรหาพ่อนะคะแต่ทั้งสองคนเขาห้าม
น้องก็พยายามขอความช่วยเหลือจากโต๊ะข้างแต่ไม่มีใครช่วย
น้องก็เลยให้รุ่นพี่ที่มาด้วยกันเรียกรถพยาบาลให้แต่รุ่นพี่ไม่เรียก
กลับไปเรียกรถนั่งส่วนบุคคลผ่านแอปพลิเคชันแต่ก็ไม่รู้ว่าไปปักหมุดที่ไหน
พอรถที่เรียกมาถึงร้านระหว่างนั้นน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
เขาก็วีดีโอคอลหาพ่อตลอดเวลาแล้วก็บอกคนขับรถที่เป็นการเรียกผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะ
ว่าพาไปโรงพยาบาลก็เลยไปถึงโรงพยาบาลจุฬารัฐแปด
จากนั้นก็ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพพระรามเก้า
เพื่อตรวจหาสาเหตุที่น้องเขามีอาการเวียนหัวมึนหัวคล้ายจะหมดสติหัวใจเต้นแรง
แล้วก็ไปแจ้งความที่สนลาดกระบัง สิบสาม พฤศจิกายนคือเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง
ถัดมาไปแจ้งความช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ฟังจากทางของฟรอยอะนะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอภาพกราฟิกตรงนั้นไว้ก่อนนะ
เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้มันมีตัวละครอยู่สามคน
แน่นอนว่าคือน้องนักศึกษาเนี่ยคือชื่อซีนน้องซีน
รุ่นพี่ที่ทำงานที่เดียวกันที่บอกว่าชวนมากินข้าวกลางวันด้วยกันเนี่ย
อันนี้ชื่อซึง ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องของฟรอยพระเอกหนุ่ม
ดารานุ่มชื่อดังเนี่ยที่ว่าคือใครฟอร์ฟันฟอร์ฟัน
เอาหน้าฟรอยมาหน่อยเชื่อว่าท่านรู้จักอยู่แล้วแหละอ่า
แต่ฟรอยนะพระเอกดาราชื่อดังเล่นละครเล่นหนังเยอะ
โดยเฉพาะหนังพันล้านอะ ที่มากพระขนงอะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นนักแสดงที่สนุกตลกอะค่ะฟรอยเนี่ยค่ะคาแรคเตอร์เขาก็จะเป็นคน ทะเลนทะเลนอะไรแบบเนี้ย
เนี่ยก็เป็นพิธีกรหลายรายการเลยทีเดียว เมื่อวานมีข่าวออกมาเนี่ย
ไปคนอื่นเลยนะไม่มีฟรอยเลยนะ ใช่ค่ะฟอร์ฟันหลายคนค่ะดาราเนี่ย
นักข่าวก็ยกหูหาตลอดเขาก็โอ้โหไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผม
แต่สุดท้ายฟรอยเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์จริงจริง จนมาแบบช่วงค่ำอะเนอะ
ดึกถึงมาเป็นฟรอยฟรอยเขาก็ยอมรับนะครับ
ทีนี้สิ่งที่ฟรอยให้ข้อมูลออกมาเนี่ย
เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับอ่าเมื่อกี้ฟังของซีนไปแล้วนะ อ่า ใช่ค่ะ
มาดูทางฝั่งฟรอยนะครับฟรอยบอกว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวทำเป็นภาพกราฟิกที่อยู่ในร้านนะครับฟรอยดาราชื่อดังคนนี้บอกว่าอ่า
วันนั้นเนี่ยสิบสองพฤศจิกายนเขาไปที่ร้านนั้นจริง
ร้านที่เกิดเหตุตามที่น้องซีนบอกนะแต่ยืนยันว่า
เขาไม่ใช่คนยื่นเยลลี่ให้กับซีนกินค่ะอ่านั่งก็นั่งแบบนี้แหละ
ฟรอยนั่งกับซึงที่เป็น รุ่นพี่ที่ทำงานของซีน รุ่นพี่
นั่งฝั่งตรงข้ามนะครับฟรอยบอกว่าวันนั้นเขาไปกินข้าวตามปกติของเขาอยู่
บังเอิญซึ่งซึ่งเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันเดินทางมาพร้อมกับน้องนักศึกษาผู้หญิง
ก็คือซีน พอเข้ามาที่ร้านก็มาขอนั่งด้วย ก็สั่งอาหารอ่า
แล้วก็นั่งกินด้วยกันแล้วก็มีขนมเอามากินกันด้วยนะอืมอ่า
ไม่รู้ว่าอะไรกันบ้างอะฟรอยบอกอะเพราะว่าอ่า
มันเป็นขนมที่เอามากันก็ไม่ได้ว่าอะไรก็นั่งกินกันไปนะครับ
ทั้งซีนทั้งซึงแล้วก็ตัวฟรอย สักพักหนึ่งฟรอยบอกว่า
ซีนบอกว่าหนาว ซึงก็เลยไปบอกพนักงานของร้าน
บอกว่าให้ปิดแอร์ให้หน่อย นะ ที่ร้านเขาก็ปิดแอร์ให้
แล้วสักพักหนึ่งฟรอยบอกว่าซีนก็พูดขึ้นมาว่า
เบลอจะเป็นลมค่ะขอให้พาไปโรงพยาบาลหน่อย
ฟรอยก็ตกใจมากว่าซีนเป็นอะไร ถามซีนว่าเฮ้ยกินน้ำหวานไหม
หรือว่ากินอะไรไหมกินอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้
ตอนที่ฟรอยกับซึงเขาเดินออกไปข้างนอกร้านเขาบอกว่า
อากาศมันร้อนมากข้างนอกอะแล้วพอเดินกลับเข้ามา
แล้วซีนบอกว่าเบลอจะเป็นลมเนี่ยเขาก็คิดว่าสงสัยซีนอาจจะร้อนจากข้างนอก
ตอนที่เดินทางมาถึงแล้วก็เข้ามานั่งในร้านเนี่ย
ฮีสโตรกหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าค่ะพอซีนบอกว่าเป็นแบบนี้
ฟรอยก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากโต๊ะอื่นอันนี้ฟรอยบอกว่าไปขอความช่วยเหลือจากโต๊ะอื่นนะ
ค่ะ ซึ่งทุกคนในร้านเห็นกันหมดเป็นพยานได้นะ แล้วหลังจากนั้น ซึงก็เรียก
แกรปคาให้มารับ แล้วซึงกับซีนก็ออกไปข้างนอก
ขึ้นแกรปคาไปกันสองคนฟรอยยืนยันว่าเขาไปกันสองคน ค่ะ
ฟรอยอยู่ที่ร้านอันนี้ตรงกัน ใช่ไหมอยู่ที่ร้านเนี่ยตรงกันนะครับ
สุดท้ายปลายทางเนี่ยที่ฟรอยบอกว่ารู้ก็คือเขาไปส่งกันที่โรงพยาบาล
อ่าเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาแบบนี้เนี่ยฟรอยบอกว่า
งงมากมาถึงตัวเองได้ยังไง เท่ากับว่าข้อมูลของสองคนเนี่ย อืม
มันไม่ตรงกันในบางเรื่อง ใช่ค่ะคือฟรอยบอกเลยว่า
ฟรอยจะฟ้องกลับด้วยนะคะถ้าหากว่ามีการเปิดเผยเรื่องที่ไม่เป็นความจริง
แล้วก็ทำให้ฟรอยได้รับความเสียหายทางชื่อเสียงโดยเฉพาะหน้าที่การงาน
เช่นถ้ามีงานอีเวนต์ครับตัดสินใจยกเลิกอ่า
ต้องไปงานแล้วเลิกจ้าง สูญเสียรายได้ฟรอยบอกฟรอยจะแจ้งความ
ก็จะเรียกตัวมาให้ปากคำกับตำรวจนะ อืมคือถ้าฟังจากสิ่งที่ฟรอย
ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะฮะอย่างเหมือนที่ให้สัมภาษณ์ก็คือรายการ
อ่าเที่ยงวันทันเหตุการณ์ อ่า ค่ะ
คือฟรอยเนี่ยบอกว่ารู้จักสนิทกับซึงแต่ไม่รู้จักกับซีนที่ซึงพามาด้วย
ก็แค่บังเอิญมาเจอกันที่ร้าน
ส่วนซีนที่โพสต์ว่าฟรอยยื่นเยลลี่ให้กิน
ฟรอยยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนยื่นอะไรให้กินทั้งนั้น
เขาสั่งมากินกันก็จอยกันบนโต๊ะทุกคนก็กินเหมือนกันหมดอะ
เมื่อถามว่ามีเยลลี่ไหมมันคือเยลลี่ยี่ห้ออะไร
มันก็คือการถามกันนู่นนี่นั่นปกติธรรมดา
ฟรอยบอกว่าเราสั่งอาหารขนมหลายอย่าง
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องเขากินอะไรแล้วผิดสำแดง

ที่เห็นว่าเบลอจะเป็นลมหน้ามืดอะไรพวกนี้
ฟรอยยังยืนยันว่าข่าวทุกอย่างที่ออกมาตอนนี้มันผิดเพี้ยนไปหมดนะ
แล้วลามไปเสียหายถึงหน้าที่การงาน
นับจากที่มีข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้น
แล้วถ้ามีงานอีเวนต์ต่างยกเลิกงานเขา
เขาก็อาจจำเป็นต้องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
เพราะว่าความจริงฟรอยบอกว่ายังไม่อยากจะออกมานะ
แต่มีผู้ที่เขาเป็นเจ้าของงานที่ติดต่อไว้เขาไม่ค่อยสบายใจ
เขาบอกว่าฟรอยช่วยออกมาชี้แจงหน่อยเถอะค่ะ
วันนี้ฟรอยก็เลยจำเป็นต้องออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อที่คนที่จ้างงานเขาจะได้สบายใจว่า
เขาไม่ใช่พระเอกดาราที่ว่าไปมอมยาผู้หญิงนักศึกษาอะไรพวกนี้นะ
ซึ่งทีมข่าวก็ไปคุยกับผู้จัดงานอีเวนต์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวผู้จัดงานอีเวนต์ก็จะชี้แจงว่าไม่ได้มีการยกเลิกการจ้างงานฟรอยด์นะคะ
ก็เลยติดต่อกลับไปที่น้องนักศึกษาฝึกงานสาวผู้เสียหายอีกรอบหนึ่ง
บอกว่าอ้าวฟรอยเขาปฏิเสธแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่ในที่เกิดเหตุจริงเขารู้จักกับรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันกับ
แต่เขาไม่ได้ยื่นเจลลี่กัญชาให้กินเขาไม่ได้มอมยาเขาไม่เกี่ยว
แล้วน้องผู้หญิงคนนี้จะว่าอย่างไร น้องเขาบอกว่า
คือสิ่งที่น้องเขาโพสต์ในเฟซบุ๊คทุกอย่างเป็นความจริง
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
เพราะหลักฐานที่มีมันอาจจะไม่แน่นหนามาก
ตอนนี้ขอรวบรวมพยานหลักฐานและขอไม่พูดอะไรเยอะ
น้องบอกว่าคือน้องอะไม่ได้นัดกับฟรอย น้องมากับรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกัน
ซึ่งเป็นเพื่อนของฟรอยฟรอยกับรุ่นพี่คนนี้บังเอิญมาเจอกันที่ร้านนี้
ที่โพสต์ไม่ได้จะทำให้ใครเสียหายไม่ได้จะโอ้โหจะไปเอาเรื่องฟรอยหรืออะไรน้องเขาบอก
แต่ที่โพสต์ก็เพราะว่าตั้งใจจะโพสต์ให้เป็นอุทาหรณ์ว่าผู้หญิงต้องระวังตัว
ที่โพสต์ก็คือเพื่อต้องการจะเตือนเพื่อนผู้หญิงเพื่อนสนิทของตัวเองในเฟซบุ๊คเท่านั้นค่ะ
เราเราเห็นเยลลี่เนี่ย

มันเหมือนที่เราเคยเห็นไหม
ผิดเลยค่ะก็คือตามเป็นปกติค่ะเยลลี่ปกติเลย เยลลี่ปกติ
เด็กเลยค่ะ พี่พี่พี่อยากรู้

เขามายื่นให้น้องกินเองหรือว่ายังไง

หนูโพสต์ก็คือมีดารามา
ยื่นให้ค่ะตามนั้นเลยค่ะ ก็คือยังยืนยัน อืม

น้องไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาได้ตามไปดูน้อง
ที่โรงพยาบาลด้วยไหม ไม่ได้ไปเลยเหรอ? คนที่เป็นดาราไม่ได้ไปค่ะ
อ่าค่ะตามนั้นเนอะหนูชี้แจงความจริง
ในส่วนของหนูแหละลงไปในในเฟซบุ๊คก็คือเป็นการอยากจะเตือน
ผู้หญิงหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาโพสต์แฉหรือว่าอะไรนะคะ คือหนูอยากจะเตือนภัยผู้หญิงเฉยๆแต่ถ้าเกิดมีคน inbox มาถามอย่างเช่นเพื่อนสนิทหนูที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ อย่างเงี้ยหนูก็จะบอกเพราะว่า
คือไม่ได้จะแฉครับ
ที่โพสต์ก็คือเพื่อต้องการจะเตือนเพื่อนผู้หญิงในเฟซบุ๊คเท่านั้นค่ะ
ที่โพสต์ก็คือเพื่อต้องการจะเตือนเพื่อนผู้หญิงในเฟซบุ๊คเท่านั้นค่ะ
ยแล้วก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่า

ก็ไปโรงพยาบาลโดย
ที่ฟรอยไม่ได้พาไปนะคะไม่ได้
เป็นห่วงเป็นยายโอ้โหพาไปส่งโรงพยาบาลคือฟรอย
ได้ไปด้วยและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการ
กันแต่ยืนยันหนักแน่นค่ะว่า
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและ
ไม่ขอพูดอะไรมากไปกว่านี้กลัว
ฟรอยฟ้องกลับค่ะ แต่ยืนยันว่าเหตุการณ์ ครับ
เกิดขึ้นจริงแบบนี้จริงไม่ได้แต่ง
เรื่องก็คือทุกอย่างที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กตั้ง
แรกน้องยืนยันว่ามันเป็นแบบนั้น
อ่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทางค
ดีต่อนะวันนี้ทีมข่าวของเรา
ก็พยายามที่จะไปดูที่บ้านของน้องเขา
ที่โพสต์ก็คือเพื่อต้องการจะเตือนเพื่อนผู้หญิงในเฟซบุ๊คเท่านั้นค่ะ
แต่ก็อยากจะเจอตัวหน่อยเผื่อจะถามอะไรเพิ่มเติมได้
ไปที่บ้านเนี่ยก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละฮะ

ที่โพสต์ก็คือเพื่อต้องการจะเตือนเพื่อนผู้หญิงในเฟซบุ๊คเท่านั้นค่ะ
ที่โพสต์ก็คือเพื่อต้องการจะเตือนเพื่อนผู้หญิงในเฟซบุ๊คเท่านั้นค่ะ
บอกว่าตอนนี้น้องก็ยังไม่พร้อมจะให้
ข้อมูลอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคนก็ยัง
แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าข่าว
ที่เกิดขึ้นเนี่ยข้อมูลมันหลุดไปสู่สา

ที่ทุกคน

รู้เรื่องราวกันมาในครั้งนี้อ่าแล้วก็มีการขยายความกันต่อไปจนมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ทำให้น้องเนี่ยเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น ในครอบครัวยังไม่ได้คุยกันว่าจากนี้ไปจะเอายังไงต่อนะ ยังรอให้ฝ่ายชายที่เป็นดาราคู่กรณีเนี่ย มีจะดูว่ามีท่าทียอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างแต่ยืนยันว่าทุกคนจะยังขออยู่เฉ
ไปก่อนจนกว่าหลักฐานที่ได้มาจะชัดเจนถึงตัวคนทำแล้วเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงผ่านสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
ตัวน้องเองเนี่ยมีอาการเครียดหรือว่า มีความรู้สึกยังไงกดดันอะไรยังไงหลังจากที่เป็นข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อคือตัวน้องไม่ได้บอกอะไรใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเพราะยังไม่ได้คุยอะไรกัน ตัวน้องก็ไปทำงานปกติใช่ไหมครับ ใช่ อันนี้ขออนุญาตไปทำงานต่อ ได้ได้พี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
อันนี้บ้านฝ่ายหญิงผู้เสียหายที่ออกมาโพสต์ นะครับ ค่ะ ส่วนทางฟรอยด์เนี่ยค่ะนักแสดงหนุ่มเนี่ยค่ะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการข่าวช่วงเที่ยงของช่องสามเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรในโลกโซเชียลเลยนะคะ ไม่ได้โพสต์อะไรเลย คุณแม่เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ฟรอยด์เองนะคะ คุณแม่เนี่ยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเราสั้ครับ อืม ครับ ครับ นๆ

คือฟรอยเป็นเด็กที่น่ารักนะฮะแล้วก็เป็นเด็กที่ทำงานด้วยแล้วก็มีความสุข
น้องเขามีเรื่องผู้ยงผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีเลยน้องเป็นคนที่น่ารักมากมาก็มาบางทีก็มาแกรปมากับแท็กซี่ก็ไม่มีการว่าจะไปก็ลอกก็ติด ใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดเจอฟรอยก็คงจะต้องถามนะฮะว่า เหตุการณ์เป็นยังไงก็คงจะถามพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฟรอยด์หรือใครก็ตามถ้าเกิดมีข่าวมาเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดมีข่าวมาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีการกระทบบ้าง
เพราะฉะนั้นเองนะฮะเราก็เราก็เราก็เข้าใจเขานะว่าบางทีเนี่ยเวลามีข่าวมาซึ่งบางทีอาจจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงก็ไม่รู้
คือทีมข่าวของเราอะอยากเจอตัวฟรอย คุณแจ๊กกะรีนเนี่ยบกข่าวบันเทิงของเราก็อยากเจอแล้วก็รู้มา ว่าเหมือนกับฟรอยจะไปทำธุระที่ร้านกาแฟ ร้านหนึ่งเป็นร้านประจำของฟรอยอะ ครับอืม ครับ
พัฒนาการทางรอปภเขาก็บอกว่าเออก็ไม่ให้คนนอกเข้าอะเนอะเป็นหมู่บ้านใหญ่อะ ครับ แล้วก็ถูกสั่งด้วยว่าเออนักข่าวไม่ให้เข้ามา
ก็เอาเป็นว่าทางฝ่ายของนักศึกษาสาวเขาไปแจ้งความไว้ที่สอนอรัฐกระบัง ใช่
ตามรายงานคือบอกว่าตำรวจเนี่ยก็จะเชิญฟรอยดาราวัยสามสิบสองปีดารานุ่มคนนี้
พร้อมกับเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นรุ่นพี่ที่ที่ทำงานของน้องคนนี้

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะทางตำรวจที่ให้ข้อมูลเนี่ยนะครับ
ตอนนี้สิ่งแรกเลยคือต้อง รอผลการตรวจร่างกายของหญิงผู้เสียหายอย่างละเอียด
ว่าสาเหตุที่ทำให้มีอาการในวันนั้น
อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะไม่ใช่ของจริงในวันนั้นที่ว่าเขาให้เยลลี่อะไรกินกันนะ
อันนี้เป็นซองที่ว่าปกติเขาจะพบเห็นกันใช่ไหมใช่ค่ะ
ลี่ผสมกัญชาอะไรพวกนี้บ้านเราไม่มีหรอก
จากคนลักลอบเอาเข้ามา ตำรวจบอกว่าต้องรอผลการตรวจร่าง
ทำให้น้องผู้หญิง มีอาการเบลอคล้ายหมดสติในร้านอาหารวันนั้นเนี่ย
มันเกิดจากอะไรเกิดจากเยลลี่ที่กินหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่สามารถตอบได้ไงว่าจุดเริ่มต้นของคดีเนี่ย
มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากกัญชาไหมถูกมอมยาหรือเปล่า

อยู่ระหว่างการรวบรวมพยากฐานครับ
ตัวของนักศึกษาสาวค่ะเขามาให้ข้อมูลบ้างหรือยังนะคะตรงนี้

ท่านครับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นถึงพฤติการที่อยู่ในร้านไหม
หรือว่าใครยื่นให้ใครใครกินยังไง

ขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับภาพวงจรปิดครับ
แต่เราต้องเรียกใครมายืนยันถึงพฤติการไหมครับเพราะภาพวงจรปิดมันค่อนข้างน้อย

อันนี้สอบไปกี่ปากแล้วครับท่าน
ก็อยู่ระหว่างสอบประคำครับผู้เกี่ยวข้องครับ
ทั้งคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะครับ
คือเราไม่ใช่ว่าได้พยานหลักฐานจากกล้องอย่างเดียวนะครับ
พยานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็พยานเอกสัตว
พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมทั้ง พยานแวดล้อมครับ

ท่านครับจากจากการที่ตรวจสอบว่าการอะไรแล้วแต่เนี่ย
ลี่ตัวนี้เนี่ยฮะมันเป็นเยลลี่ที่มีสาร
อันนี้เรายังไม่ฟันทงนะครับว่า อาการนี้เกิดจากอะไรนะครับ
แต่แต่เยลลี่ที่เราเห็นเนี่ย

คือตามคำให้การของผู้เสียหายที่เขาบอกว่าทานเยลลี่เข้าไปตรงนี้เรายังไม่ยืนยันว่า

ขณะที่พันธมตเอกคำแหงกันทวงภูมิกับการสอนอรัฐกระบังบอกว่า
หลังจากผู้เสียหายมาแจ้งความไว้พนักงานสอบสวนได้ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อหาสารเคมีที่ทำให้เกิดอาการมึนเมาตามที่แจ้งไว้
ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเยลลี่ดังกล่าวนั้นที่กินเข้าไปเนี่ยมันคืออะไรแล้วมีสารอะไรหรือเปล่านะครับ
ส่วนการจะเรียกตัวดารานุ่มกับรุ่นพี่ที่ฝึกงานมาสอบปากคำ ก็ ยังไม่ยืนยันว่าจะมาวันไหนอะไรยังไงนะครับ
คดีนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันได้ว่ามีใครเป็นฝ่ายผิดหรือไม่
มันต้องรอจากจุดตั้งต้นก็คือตรวจสอบร่างกายของน้องก่อน
ใช่ค่ะแต่ตำรวจก็บอกว่าจริงแล้วถ้าหากว่าเพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ ครับ
ฟรอยเองที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็สามารถอยู่ดีเดินไปพบตำรวจได้เลยนะไม่ต้องรอหมายเรียกไม่ต้องรอเรียกตัวนะไปชี้แจงกับตำรวจได้
เพื่อยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำจริงตำรวจบอกมาได้เลย
แต่ผมว่าเขาก็คงจะรอปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทนงทนายความก่อนใช่ไหม
เวลาจะไปพบตำรวจอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะไปหมด
แต่ตำรวจเขาก็ฝากบอกมานะคะทีนี้ค่ะมาทำความรู้จักนิดนึงว่าเยลลี่กัญชาเนี่ยมันมันเป็นยังไงมันอันตรายไหมมันน่ากลัวไหม
เป็นขนมที่ได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะในคือประเทศบางบางประเทศเขากัญชาเสรี กินเพื่อสันทนาการสูบเพื่อสันทนาการได้บางรัฐในสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยได้เขาก็เลยทำมาหลากหลายรูปแบบเป็นเยลลี่บ้างลูกอมบ้างอะไรบ้าง อืม
ทางเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสนายนิยมเติมศรีสุขบอกว่า
เคยบอกไปแล้วนะคะเคยย้ำไปแล้วว่าการจะเอากัญชาไปเป็นส่วนผสมของอาหารหรือเวชสำอางทำไม่ได้นะคะ
จะนำเข้ามาจากต่างประเทศก็ไม่ได้นะคะจะมีไว้ในครอบครองก็ยังไม่ได้ค่ะ
ที่เจอในขนมเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ผลิตในต่างประเทศในประเทศที่กัญชาเขาถูกกฎหมาย
ดังนั้นถ้าคุณไปเอาเข้ามาผิดนะคะ ดังนั้นสังเกตจากบรรจุภัณฑ์ค่ะ ครับ
สำหรับประเทศไทยกัญชายังผิดกฎหมายอยู่นะคะยังถือเป็นยาเสพติดอยู่นะคะ
ผ่อนปลนเฉพาะการใช้เพื่อการศึกษาวิจัยทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเมืองนอกที่เขาอนุญาตแต่เขาทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมามันก็ต้องมีเรื่องของรายละเอียดของส่วนผสม
ใช่ดังนั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกันคือต้องไปถามน้องว่าที่กินไปเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมีส่วนผสมของกัญชาเยอะขนาดไหน
น้องกินเข้าไปเยอะไหมถูกบังคับให้กินหรือว่าถูกหลอกให้กินหรือว่ารู้แล้วกินอะไรแบบนี้คือมันมีรายละเอียดหลายอย่างในเรื่องของคดีด้วยนะ